ระดับน้ำที่แม่น้ำมูลนั้นเริ่มเพิ่มสูงขึ้นจากเมื่อวานนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยมารายงานข่าวที่นี่
ระดับน้ำนั้นจะอยู่เพียงข้อเข่าข้อขาเท่านั้นคุณผู้ชมครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยระดับน้ำเกือบถึงเอวผมแล้วนะครับ
ซึ่งชาวบ้านหลายคนบอกครับว่าเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เมื่อคืน
น้ำเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยสูงขึ้นเรื่อยและคาดว่าคืนนี้นั้น
จะเพิ่มสูงขึ้นมากกว่านี้ทำให้หลายคนนั้น
ต้องพากันอพยพออกจากภายในหมู่บ้านลักษณะแบบนี้ครับ
ข้างในเนี่ยจะเป็นบริเวณที่ใกล้กับลำแม่น้ำมูลมากที่สุดคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้ชาวบ้านหลายคนทยอยขนข้าวขนของออกอบพยพ
ไปอยู่พื้นที่อื่นเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมครับ
ตลอดทั้งวันของวันนี้ที่จังหวัดอุบลราชธานี
โดยเฉพาะอำเภอวารินชำราบน้ำจากแม่น้ำมูลนั้น
ยังคงเพิ่มระดับสูงขึ้นเรื่อยและไม่มีทีท่าว่าจะลดลง
โดยตลอดของทั้งวันของวันนี้ฝนยังคงตกหนักเข้ามาเติม
ปริมาณน้ำที่ท่วมสูงอยู่โดยวันนี้ที่ชุมชนกอไผ่คุณผู้ชมครับ
ชุมชนหาดสวนสุขชุมชนหาดสวนยาวันนี้ชาวบ้านหลายครอบครัว
ต่างพากันหอบข้าวหอบของขึ้นหนีน้ำ
เพราะแม่น้ำมูลนั้นเริ่มท่วมสูงแล้ว
ทำให้ไม่สามารถที่จะอยู่อาศัยภายในบ้านได้แล้ว
ตอนนี้นั้นท่วมชั้นหนึ่งขึ้นชั้นสองไปเรียบร้อย
ทำให้ต้องพากันขอความช่วยเหลือจากตำรวจตะเวนชายแดน
ให้มาช่วยขนย้ายของหนีน้ำท่วม
ซึ่งการขนของในวันนี้คุณผู้ชมเป็นไปอย่างยากลำบาก
เพราะว่าภายในนั้นนั้นน้ำท่วมสูงมาก
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมได้ลงเรือไปกับตำรวจจากกองกำกับการตำรวจตะเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง
ซึ่งนำเรือมาช่วยเหลือชาวบ้านได้กว่าหนึ่งอาทิตย์แล้ว
โดยก่อนหน้านี้แม่น้ำมูลยังไม่ไหลเอ่อท่วมขึ้นมาสูงขนาดนี้
แต่ สองถึงสาม วันก่อนก็เริ่มเพิ่มสูงขึ้นเรื่อย
ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร
จนกระทั่งพายุเข้ามาเมื่อคืนคุณผู้ชมครับ
วันเดียวระดับน้ำท่วมสูงขึ้นประมาณหนึ่งเมตร
รวมจากของเดิมสูงถึง หนึ่งจุดห้า เมตร
จนกระทั่งท่วมไปถึงบ้านของชาวบ้านที่อยู่ริมถนน
จากการที่ผมนั่งเรือเข้าไปสำรวจคุณผู้ชมครับ
บ้านของชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกับแม่น้ำมูล
ยิ่งนั่งเรือเข้าไประดับน้ำยิ่งสูงขึ้น
มีบางหลังท่วมมิดหลังคาแล้ว
รวมความสูงประมาณสามเมตรกว่า
หลังนั้นท่วมชั้นหนึ่งไปแล้ว

ซึ่งแต่ละคนต้องรีบพากันหอบข้าวหอบของหนีน้ำออกมา
เพราะมวลน้ำใหญ่ยังมาไม่ถึง

กังวลว่าพอมวลน้ำใหญ่มานั้น
ชั้นสองก็อยู่ไม่ได้อย่างแน่นอน
เราไปฟังเสียงของชาวบ้านกันครับ
ซ้ำซากน้ำท่วมซ้ำซาก มีตลอด ค่ะ ทุกปี
ไหม ค่ะ คือมากน้อยแล้วแต่ปี อืม ก่อนหน้านี้มีใครเข้ามาช่วยเหลือ
อาหารการกินอยู่ยังไงป้า หมายถึงรอบนี้ใช่ไหมคะ พี่พี่ปอเต็กตึง มามาทุกวันค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ครับ ปอเต็กตึง อ๋อเขามาส่งทุกวัน แล้วก็เอาไว้เผื่อเช้าเที่ยง
เย็น ก็แล้วแต่เขา ขอเขาสี่ห้ากล่องก็พอพออยู่ได้แค่นั้นอืมแต่วันนี้ย้าย
ออกแล้วไม่อยู่แล้ว จะจะจะไปอยู่เพราะพ่อพ่อกับแม่แก่ไง ก็ต้องไปเฝ้า คุณผู้ชมครับนอกจากความเดือดร้อนของชาวบ้าน

วันนี้ผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วม
ทำให้ต้องอบพยพไปอยู่ข้างหอประชุม
ซึ่งตรงนี้ชาวบ้านหลายสิบครอบครัว
มาสร้างเต็นต์หนีน้ำเพื่อพักอาศัยชั่วคราว
แต่สุดท้ายต้องถูกเจ้าหน้าที่เทศกิจ
ไล่รื้อเต็นต์ที่พักอาศัยไว้ชั่วคราว

ยังไม่ถูกใช้ให้เป็นพื้นที่อพยพ
และกีดขวางทางสัญจรที่มาสร้างที่พักริมฟุตบาทด้วย
เขาบอกเล่าให้กับผมฟังนะครับว่าได้มาสร้างที่พักตรงนี้
กับชาวบ้านอีกหลายคนเพื่อหนีน้ำมา
ด้วยกว่าจะเสร็จนั้นก็สี่ห้าทุ่มแล้ว
แต่เมื่อเช้านั้นเทศกิจมาออกคำสั่งไล่รื้อเต็นต์ทั้งหมดให้ออกไป

พร้อมกับเอารื้อเชือกหรือผ้าใบที่เขามาขึงไว้นั้น

ซึ่งเจ้าหน้าที่นั้นได้แต่บอกชาวบ้านว่าจะหาที่อยู่ให้ใหม่ให้
แต่ชาวบ้านบอกว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่มีที่อยู่ใหม่มาบอกเลย
ซึ่งบ้านของตัวเองก็อยู่ไม่ได้
จะมาอยู่ที่นี่ก็ถูกเทศกิจไล่อีก
คืนนี้ก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน
ทางเจ้าหน้าที่นั้นบอกเพียงว่าให้รอ
แต่เขาบอกว่าความเดือดร้อนของเขานั้นรอไม่ได้อีกแล้ว
ไปฟังเสียงของชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนครับ

ไม่รู้ว่าจะไปสร้าง ที่พักพิงชั่วคราวที่ไหนแล้ว

เพราะว่าตลอดเวลาที่เกิดน้ำท่วมที่วารินชำราบ
แต่ละคนก็จะมาสร้างเต็นต์พักอาศัยชั่วคราวอยู่ที่นี่ตลอด
ซึ่งหากเทศบาลไม่มาสร้างให้ตรงนี้อยู่แล้ว
ก็ไม่รู้ว่าจะพากันไปอยู่ที่ไหน

จะไปอยู่ที่อื่นก็ต้องอบพยพหนีน้ำกันเหมือนเดิม
จึงอยากวอนขอให้ผู้มีอำนาจนั้นตัดสินใจมาช่วยเหลือด้วย

ตอนนี้ยังคงมีการช่วยเหลืออพยพชาวบ้านอยู่ตลอด
ผมอยากพาคุณผู้ชมไปดูฝั่งซ้ายมือของผมครับ
ตอนนี้ทางตำรวจตะเวนชายแดนได้นำเอากำลังมาช่วยขนย้ายของชาวบ้านให้ออกไป
ซึ่งทำแบบนี้มาหลายวันแล้วคุณผู้ชมครับแต่วันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโกลาหล
เพราะว่าน้ำนั้นเพิ่มสูงขึ้นบ้านเรือนของชาวบ้านที่อยู่ตรงที่นี้
ก็ไม่สามารถที่จะอยู่อาศัยได้แล้วจะต้องไปอยู่ศูนย์อพยพไปสร้างที่พักพิง
กันใหม่ที่บริเวณตัวเมืองของอำเภอวารินชำราบซึ่งอย่างที่บอกไป
ให้คนที่มีอำนาจให้คนที่มีอำนาจในการตัดสินใจนั้น
เข้ามาช่วยเหลือเขาอย่างเร่งด่วนด้วย
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากอำเภอวรินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ